ต่อให้ห่างกันแค่ไหนไม่มีเวลาเท่าไหร่ก็ไม่เคยจะมีปัญหาเลยสำหรับณเดชน์แล้วก็ยาย่านั่นเอง
เห็นว่าล่าสุดเนี่ยต่างคนต่างมีงานถ่ายละครเนาะแล้วก็ห่างกันไปสิบกว่าวันเนี่ย
ด้วยความคิดถึงหรือว่าจะเป็นบุภเพสันนิวาสอะไรก็แล้วแต่คุณค่ะ
กระทงที่ผ่านมานี่ลอยกระทงที่ผ่านมาเขาไปถ่ายละครจังหวัดเดียวกัน
เออก็เลยได้ไปเจอกันแล้วก็ไม่รู้ว่างานนี้เนี่ยหาเวลาไปลอยกระทงคู่ด้วยกันหรือเปล่า
เดี๋ยวไปฟังกันหน่อยค่ะ มีเพลงพี่เบิร์ดด้วยนะนางบอกไปฟังเลยค่ะ
น้องต้องไปถ่ายละครอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เออพอว่าผมจะกลับวันรุ่งขึ้นนะฮะ
ก็เลยเดี๋ยวไปกินข้าวกินอะไรกันหน่อยถ้ามีเวลาว่างก็จะได้เจอกัน
เพราะว่าละครก็คนละเรื่องแล้วถ่ายก็ถ่ายกันคนละที่อะไรอย่างนี้
เวลาก็ไม่ค่อยได้เจอกันพอดีนานๆทีได้เจอกันก็ happy ครับผม
สิบห้าวันนี้ไม่คิดถึงเหรอคะ ครับ

มีหลายเพลงครับพี่ ฟังเพลงไหนโดนทุกเพลงครับ

น่าจะเป็นแบบฝนที่ตกทางนู้นเหงาถึงคนทางนี้
อะไรอย่างนี้เหรอเขาไปไหนนะเชียงใหม่กันใช่ไหม

แอบเห็นว่าพี่แบร์หายไปไหนมาดู

ตายแล้วแมทพิรณีไม่ลงรูปมาเกือบเดือนตั้งแต่มีข่าว
ปิดคอมเมนต์จะได้ไม่มีปัญหาดราม่าต่างตามมา
คุณผู้ชมค่ะก็อัปเดตกันละกันไหนๆก็อยู่ในแวดวงนี้ค่ะ ค่ะ